คุณภูริพัฒน์บุญนินนะคะ จะรายงานสถานการณ์ล่าสุดให้เราได้ติดตามกัน พร้อมแล้วเชิญเลยค่ะ

ล่าสุดผมได้รับการยืนยันแล้วนะครับว่าทางตำรวจนั้นสามารถวิสามันคนร้ายที่ก่อเหตุในคดีนี้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะว่าตัวของคนร้ายเนี่ยมีการวิสามันตรงบริเวณจุดไหน
ด้านหลังของผมเนี่ยคือรถกู้ภัยที่จะเข้าไปลำเลียงคนที่เจ็บที่ยังอยู่ภายในนะครับคุณผู้ชมครับ
ณขณะนี้เป็นการที่จะเข้าไปลำเลียงคนเจ็บที่อยู่ในภายในโดยมีทางเจ้าหน้าที่ของกู้ภัยหลายสิบชีวิตทีเดียวครับคุณผู้ชมในการที่จะช่วยไปลำเลียงในวันนี้นะฮะ
ก่อนหน้านี้มีข้อมูลออกมาเป็นที่ยืนยันแล้วนะครับว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมอีกสี่รายหากรวมกับที่ก่อนหน้านี้ยี่สิบเอ็ดรายนั้นจะมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด ยี่สิบห้าราย
แต่ผมยังไม่ได้รับข้อมูลยืนยันตัวเลขของผู้บาดเจ็บนะครับว่าณตอนนี้ตัวเลขสรุปของผู้บาดเจ็บนั้นอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
แต่มีข้อมูลที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือได้แล้วก็ยืนยันแล้วนะคะว่าตอนนี้ตัวของคนร้ายนั้นมีการถูกวิสามันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อไม่ถึงสิบนาทีที่ผ่านมา
ตอนนี้เนี่ยบริเวณด้านหน้าห้างเนี่ยค่อนข้างที่จะชุลมุนนะครับเป็นการเตรียมความพร้อมที่จะไปลำเลียงคนเจ็บที่อยู่ด้านในที่เป็นตัวประกันที่คนร้ายเนี่ยเอาเป็นตัวประกันไว้ก่อนหน้านี้
ซึ่งมีข้อมูลนะคะว่านอกเหนือจากผู้บาดเจ็บประมาณสามสิบคนแล้วเนี่ยอาจมีคนเจ็บมากกว่าอีกสิบคนที่จะถูกลำเลียงไปที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาโดยมีรถกู้ชีพเนี่ยประมาณสิบคันที่จอดสตาร์ทเครื่องรอที่จะเข้าไปรับคนเจ็บหากได้รับคำสั่งภายในทันทีนะครับรวมไปถึงเมื่อสักครู่เนี่ยผมสังเกตเห็นตำรวจพิสูจน์
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานสามของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสามเนี่ยนะฮะมาเข้าไปด้านในแล้วเป็นที่เรียบร้อยเพื่อเก็บพยานหลักฐานพยานวัตถุต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมครับ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้เป็นการเตรียมพื้นที่ในการแถลงข่าวของผู้บังคับบัญชาที่บัญชาการเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับโดยมีการนัดหมายในเวลาประมาณเก้านาฬิกาซึ่งก็เลยมาประมาณยี่สิบนาทีแล้วแต่รอให้สถานการณ์ค่อนข้างที่จะเคลียร์อย่างชัดเจน
ซะก่อนถึงจะมีผู้บัญชาการเหตุการณ์นั้นมาแถลงข่าวโดยมีข้อมูลนะคะว่ามีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาที่จะมาร่วมกันแถลงข่าวในวันนี้ส่วนผู้บัญชาการคนอื่นๆนั้นได้รับข้อมูลว่ามีการไปรอที่รองรอพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่จะเดินทางมาตรวจตรวจเยี่ยมเยี่ยมไข้ของผู้
บาดเจ็บที่โรงพยาบาลมหาราชนะครับคุณผู้ชมครับ ก่อนหน้านี้ทางตำรวจเนี่ยก็มีการกันพื้นที่ ไว้นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู นะฮะตอนนี้ก็ยัง มี การนำตำรวจ ทหาร มาต่อแถวบริเวณณจุดนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ทหารที่เข้าไปปฏิบัติการรวมถึงตำรวจเนี่ยก็ออกมาบ้างบางส่วนแล้วนะฮะยังมีบางส่วนที่อยู่ด้านในในการช่วยเหลือลำเลียงคนที่บาดเจ็บอยู่ด้านในนะครับคุณผู้ชมครับ
ทหารที่เข้าไปปฏิบัติการรวมถึงตำรวจเนี่ยก็ออกมาบ้างบางส่วนแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับ
ทหารที่เข้าไปปฏิบัติการรวมถึงตำรวจเนี่ยก็ออกมาบ้างบางส่วนแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับ
เป็นภาพของทางตำรวจทางชุด
ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยตั้งแถวกันรอคำสั่งที่จะเข้าไปช่วยเหลือลำเลียงคนเจ็บที่อยู่ด้านในนะครับภายหลังจากที่ชุดพลแม่นปืนต่างๆชุดคอมมานโด ชุดอรินทราช รวมไปถึงชุดหนุมานของ
เคลียร์สถานการณ์ด้านในแล้ว รอคำสั่งยืนยัน
ถึงจะเข้าไปลำเลียงคนเจ็บได้ทั้งหมดนะครับ เซตที่ลำเลียงไปก่อนหน้านี้น่าจะมีอาการบาดเจ็บมากที่สุดที่ลำเลียงเข้าไป ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในข่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ณตอนนี้บริเวณสถานที่แห่งนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเสียงอะไรก็ค่อนข้างที่จะมีความตกอกตกใจกันนะฮะ
แต่ก็ค่อนข้างที่จะยืนยันแล้วแหละว่าตำรวจนั้นสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ทั้งหมดแล้ว
และมีการวิสามันคนร้ายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ผมยังรอข้อมูลการตรวจสอบอยู่ว่า
ตัวของคนร้ายก่อนที่จะถูกวิสามันนั้นหลบไปซ่อนอยู่ณบริเวณจุดไหนนะครับ
รวมไปถึงโดรนที่ร้องขอจากทางผู้สื่อข่าวหลากหลายสำนัก ที่ไปบินเมื่อสักครู่เนี่ยสามารถพบเจอตัวคนร้ายได้บ้างหรือเปล่านะครับ
มีข้อมูลออกมาบอกนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางตำรวจใช้โดรนบินในการค้นหาตัวคนร้ายทั้งหมดสี่ลำที่บินเข้าไปด้านใน
แต่ถูกคนร้ายยิงโดนพังไปสองลำเหลืออีกสองลำก่อนที่จะมาร้องขอจากทางผู้สื่อข่าวที่ติดตามทำข่าวอยู่บริเวณด้านหน้าห้างเพื่อที่จะสนับสนุนการปฏิบัติการแล้วก็มีการวิสามัญตัวของคนร้ายในที่สุดนะครับ
ขณะนี้ยังคงมีชุดปฏิบัติการพิเศษที่อยู่บริเวณด้านหน้าห้างสรรพสินค้าอยู่นะครับคุณผู้ชม
ยังคงตึงกำลังบริเวณจุดนั้นอยู่นะครับ และก็มีรถกู้ชีพเข้าไปเป็นระยะระยะ
แต่รถกู้ชีพที่อยู่ด้านข้างผมเนี่ยยังไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ
ต้องรอคำสั่งจากบริเวณด้านในก่อนนะฮะ
คุณผู้ชมครับอีกสักครู่นึงเนี่ยจะมีการเคลียร์พื้นที่บริเวณจุดนี้
เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ทั้งหมดสามารถเข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บด้านในได้
ส่วนผู้สื่อข่าวอยู่ระหว่างการเตรียมการในการแถลงข่าวของผู้บัญชาการเหตุการณ์ทั้งหมด
ที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านะครับทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดนครราชสีมาครับ